ทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่แม่สอดที่ตากหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่แม่สอดที่ตากเนี่ยเขาไปเจอแคชเชียร์
เชียร์ชาวเมียนมาหนึ่งรายที่เป็นโควิดสิบเก้า
ทีนี้มันน่ากังวลไงเพราะว่าแคชเชียร์เขาก็ทำหน้าที่
คือต้องเจอลูกค้าต้องรับเงินทอนด้วย
คือเคสตรงนี้เราก็ต้องแยกแยะออกจากเคสของสมุทรสาครนะฮะ
คือเคสสมุทรสาครเขาก็ว่ากันไป
คนที่ป่วยโควิดหรือว่ามีการตรวจเชิงรุก
แรงงานต่างด้าวอีกหมื่นกว่าคนหรือว่าประชาชนก็ต้องแยกกันไป
ส่วนพื้นที่อื่นอย่างเชียงใหม่อย่างเชียงราย
อย่างแม่สอดจังหวัดตากก็ถือว่าเป็นพื้นที่ชายแดน

และทีนี้มันมีการพบคนติดเชื้อโควิดนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยนะคะ
ก็มีการสอบสวนพนักงานในห้างเจ้าของห้าง
ที่พบแคชเชียร์หญิงชาวเมียนมามีอาการป่วยแล้วก็ติดโควิด สิบเก้า
ต้องมีการกักตัวสำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำ
ทั้งในบ้านนอกบ้านแล้วก็นี่บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้อ
รวมทั้งบริเวณใกล้เคียงเพราะว่าพนักงานแคชเชียร์คนนี้
อย่างที่บอกค่ะเวลาจะต้องคิดเงินเนี่ย
คือเขาสัมผัสกับลูกค้าจำนวนมากไง
เนื่องจากพนักงานคนนี้เขาจะต้องตรวจสอบสินค้า
พอลูกค้ามาซื้อของจ่ายตังค์ก็ต้องมีการรับเงินมาทอนเงิน
ทำให้ห้างหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ปิดหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาด
แล้วก็พนักงานชาวเมียนมาที่ติดโควิด
ก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้ว
ทีนี้ชาวบ้านร้านรวงต่างที่เขาขายของ
อยู่บริเวณหน้าตลาดสดนครแม่สอด
ห้างที่พนักงานติดเชื้อเนี่ยคืออยู่ห่างกันประมาณสักยี่สิบเมตร

ว่าตอนนี้โควิดมันเริ่มเขยิบมาใกล้ตัวแล้ว

แต่แหมจะหยุดจะปิดร้านก็ไม่ได้
จะเอาตังค์ที่ไหนกินเอาตังค์ที่ไหนใช้
อย่างวินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าสายหัวเลยค่ะ
ตอนที่นักข่าวไปพูดคุยบอกว่าตอนนี้ทำมาหากินลำบาก

แต่พอมาเจอโควิดรอบใหม่เนี่ยมันก็ย่ำแย่อีกนะคะ อ่าก็นี่ที่แม่สอดจังหวัดตาก นะฮะตอน นี้นะครับที่ แม่สอด จังหวัด ตาก ค่ะ
พนักงานในห้างเจ้าของห้างเองก็ต้องมีการกักตัว
รวมถึงลูกค้านะครับก็ต้อง
อันนี้เป็นหมายถึงพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม
ส่วนพื้นที่อื่นที่ต้องมีการเฝ้าระวัง
อย่างตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานี
สถานที่แห่งนี้ก็มีการเฝ้าระวังกันใหญ่เลยนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข
เขาก็ต้องเอาเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
เอาเจลแอลกอฮอล์มาวัดไข้ให้กับคนที่จะเข้าตลาดเนี่ยได้ล้างมือ

เพราะว่าที่สิงห์บุรี เจอตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้พอสิงห์บุรีเจอก็เลยทำให้ชาวอุทัยก็วิตกกังวลเหมือนกัน
เข้มงวดด้วยการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะคะชาวบ้านที่เขาเดินทางไปจับจ่ายซื้อของ
ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยเนี่ยก็มีการระมัดระวังตัว
สังเกตเห็นได้เลยคุณผู้ชม ทุกคนใส่หน้ากากอนามัย
พ่อค้าแม่ค้าเองก็ใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเหมือนกันนะคะ
นักข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับทั้งพ่อค้าแม่ค้า
คุยกับคนที่มาซื้อของที่ตลาด
ก็บอกว่าหลังจากที่มีข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นในไทยเรื่อยกลายเป็นความหวาดกลัวไปแล้ว
แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราป้องกันได้ตอนนี้
เราต้องกาดอย่าตกไม่ประมาท
ใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
ค่ะ เพราะว่าอย่างเรื่องนี้นะตั้งแต่ที่ผู้ว่าสมุทรสาครบอกไง
บอกว่าวัคซีนมาปีหน้าแต่หน้ากากผ้าคือใส่ได้เลยตอนนี้นะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ
ตั้งแต่จุดไข่แดงที่สมุทรสาครลามไปถึงจังหวัดต่าง
เดี๋ยวเราสรุปย่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
ถ้าสบคแถลงแล้วเราอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ